เราก็จะมีปัญหาเรื่องวิธีคิดใช่ไหม

มันก็ทำให้เราก็ได้บทเรียนในชี

ก็ต้องไปหาพรรคการเมืองที่หนึ่งแน่แน่นอนละคือต้องมีแนวคิดอะที่ใกล้เคียงกัน
ใช่ไหมคะเพราะเราก็ไม่ได้อยากไปอยู่ในองค์กรแล้ว
เราต้องไปเป็นแกะดำตลอดเวลามันก็ไม่ดี
มันไม่ดีสำหรับเราแล้วมันก็ไม่ดีสำหรับองค์กรด้วย

อันที่สองพี่คิดว่ามันสำคัญมากๆเลย

พี่ก็กลับมานั่งคิดว่าเอ๊ะ ในระบบการเมืองไทยเนี่ย
สิ่งหนึ่งจริงๆที่เรามีการแบ่ง
คือการถ่วงดุลการปกครองกัน
ที่มีนิติบัญญัติตุลาการแล้วก็มีฝ่ายบริหาร
แล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติก็คือตรวจสอบฝ่ายบริหาร

มันถูกเขาเรียกนะมันถูกดีไซน์มาให้ถ่วงดุลดีแล้ว
แต่ว่าด้วยรูปแบบก็คือระบบมติพรรค
ที่บางครั้งอะมันเลยอาจจะทำให้เอกสิทธิ์ของสส.
มันไม่ได้ถูกใช้อย่างเต็มที่อย่างที่มันควรจะเป็น

อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆเลยว่า
การที่เราจะไปสังกัดพรรคการเมืองไหนเนี่ย
มันต้องเปิดกว้างในเรื่องของเสรีภาพทางความคิด
และให้เปิดโอกาสให้เราได้ใช้เอกสิทธิ์สองสออย่าง

ซึ่งประชาธิปัตย์ก็คือตอบโจทย์นั้น
เพราะว่าก่อนที่จะออกมาเป็นมติพรรค

ให้ได้มีโอกาสคือถกความคิดอะกันไปให้สุดเลย

ใครคิดยังไงใครรู้สึกยังไง
แน่นอนก็คือสุดท้ายก็จะต้องหา
ข้อสรุปร่วมกันก็คือการโหวตก็คือหามติ
ซึ่งพี่คิดว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆอะค่ะ

เจตนารมณ์ของการมีอยู่ของพรรคการเมือง
พอเราเข้าไปในการเมืองเราสนใจมากขึ้น

เราก็เห็นได้ว่าเจตนารมณ์ของพรรคการเมืองก็คืออย่างนี้เลย
ก็คือว่า มันก็คือเป็นที่ที่ให้คนที่มีแนวคิดเดียวกัน

มันก็เป็นเหมือนสถาบันองค์กรอะ
ที่เชื่อมต่อกับประชาชนกับเวทีการเมืองใหญ่ถูกไหม
เพราะฉะนั้นพอมันเป็นหลักคิดแบบนี้แล้วอะ
พี่คิดว่าสิ่งสำคัญมากๆที่สุดก็คือว่า

แล้วเป็นเครื่องสะท้อนเสียงประชาชนจริงๆได้เนี่ย
นั่นแปลว่าพรรคการเมืองนั้นต้องไม่มีเจ้าของ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพรรคการเมืองมันมีเจ้าของ
แน่นอนอะไรก็แล้วแต่สมมุติว่า
เราก็คงอนุมานได้ว่ามันก็จะไม่สามารถที่จะสะท้อนได้อย่างตรงไปตรงมา
แต่พูดง่ายๆ พอมันเป็นแบบนี้พี่ก็ เลยคิดว่าอืมครับ
พอเรามาดูทั้งหมดอะพรรคประชาธิปัตย์ก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่เรามองหามากที่สุด
ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงไปสมัครที่พรรคประชาธิปัตย์
ถึงแม้ว่าในวันนั้นประชาธิปัตย์เองก็อยู่ในช่วงขาลงแล้ว

คือก่อนที่เราไปอะก็มีหลายคนก็ทักว่าเฮ้ยจะดีเหรออะไรเงี้ย
เพียงแต่เรามองแล้วว่าจุดมุ่งหมายที่เราอยากจะทำการเมืองอะ
เราอยากทำการเมืองแบบเนี้ยที่มันแบบซื่อตรงที่มันตรงไปตรงมาที่มันสะท้อน
ที่มันเปิดพื้นที่ให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริง
ด้วยรูปแบบโครงสร้างที่เราศึกษามาทุกพรรคการเมืองแล้วอะ
ก็เลยคิดว่าประชาธิปัตย์คือสิ่งที่ตอบโจทย์กับเราอะที่สุด
ส่วนพรรคแน่นอนค่ะองค์กรทุกองค์กรมันมีขึ้นมีลง
แต่เราก็จะเห็นได้ว่าในองค์กรก็คือประชาธิปัตย์ที่มันขึ้นลงไปเนี่ย
มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามห้วงเวลาของคณะผู้บริหารเพราะมันไม่มีเจ้าของ
แต่เพราะฉะนั้นพี่ก็คิดว่ามันก็เป็นโอกาสเช่นเดียวกันว่า
ถ้าประชาธิปัตย์มันมีผู้บริหารคณะใหม่
เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่มันลงมันก็อาจจะมีโอกาสที่เราสามารถทำให้มันขึ้นกลับมาแข็งแรงได้เช่นเดียวกัน
แต่ก็ต้องยอมรับว่าด้วยสถานการณ์ของประชาธิปัตย์ตั้งแต่ปี หกสอง มาจนถึงปี หกหก
เราไม่ได้คาดหวังนะว่ามันจะต้องแบบโอ้โหกลับมาแบบกลับไปเหมือนเดิมในทันที
แต่อย่างน้อยที่สุดพี่ก็คิดว่าอย่างไรก็แล้วแต่มันก็จะขึ้นอยู่กับผู้บริหารในแต่ละห้วงเวลา
ซึ่งมันเปิดโอกาสให้เราถ้าเรามั่นใจว่าเฮ้ยเราทำได้เราสามารถขับเคลื่อนมันได้
พี่ว่ามันก็เป็นโอกาสที่ให้เราสามารถที่จะขับเคลื่อนพรรคต่อไปได้
พี่เดียครับจากที่เล่ามาจากแกะดำพลังประชารัฐ ย้ายมา สู่ประชาธิปัตย์ค่ะ คำ คำนี้มาก
จริงๆโฟกัสคำนี้เลยคำว่าแกะดำเพราะว่าพี่เดียพูดคำนี้มา
แกะดำพลังประชารัฐมาสู่สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งปีกับอีกประมาณสองเดือน
แต่พี่คิดว่าไม่ใช่นะ เพราะว่าพี่คิดว่าพี่ก็ใช้ สิทธิในความแบบคือในเสรีภาพทางความคิด
แล้วก็ เสรีภาพทางการแสดงออกที่ประชาธิปัตย์มีตั้งแต่แก่นของมันอยู่แล้วเท่านั้นเอง อะค่ะ ครับ อืม
ก็คือการเปิดโอกาสให้กับทุกคนสมาชิกที่มีความตั้งใจ
ในการที่จะลงรับสมัครเลือกตั้งเป็นหัวหน้าพรรค
ซึ่งพี่คิดว่าเนี่ยคือความเป็นประชาธิปไตยแล้ว
แล้วจริงๆต้องบอกว่ายิ่งมันเป็นแบบนี้
มันทำให้เรายิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเราตัดสินใจเลือกพรรคไม่ผิดเลย เออ ครับ
ทางวิชาการเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่ไม่มีเจ้าของ
แล้วเขามองว่า เป็นสถาบันทางการเมืองที่แท้จริง ใช่ไหมครับ อืมค่ะ
แต่มันจริงแบบนั้นไหมพี่คือในพรรคการเมืองเนี่ย

แต่มันจะมีคนคนหนึ่งหรือคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เป็นจิตวิญญาณ
หรือว่าเป็นเขาเรียกเป็นผู้มีอิทธิพลได้ไหม

มันมีเข้ามาแทรกแซงหรือเข้ามา

คือโอเคแหละแน่นอนในพรรคคือเราเป็นคือพรรคที่มีอุดมการณ์
แน่นอนก็จะมีตัวแทนของบุคคลหรืออะไรที่ที่หนักแน่นด้วยอุดมการณ์
ก็เป็นเหมือนคล้ายๆผู้นำจิตวิญญาณของสมาชิกที่เหลือในพรรค
ซึ่งพี่พี่คิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่หมายถึงว่าในทุกพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์
ก็จะมีลักษณะทำนองนี้เหมือนกันถูกไหมคะ
แต่ว่าก็จะเห็นได้ว่าแต่อย่างไรก็แล้วแต่ทุกอย่างอะค่ะ
มันเกิดจากการที่เราต้องหามติร่วมกัน เกิดจากการโหวตร่วมกัน
และภายใต้พรรคที่มันเคยเป็นไซส์ขนาดใหญ่คือต้องใช้คำว่าเคย
เนาะเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงในวันนี้

คือสมาสมาชิกของประชาธิปัตย์ก็ยังมีอยู่จำนวนมากมายเต็มไปหมด
เพราะฉะนั้นคือมันมันในข้อเท็จจริงอะมันเป็นไป ไม่ได้หรอกครับ
ที่เราจะสามารถบังคับให้สมาชิกทุกคนหรือสมาชิกส่วนใหญ่อะ
มีความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกัน
และอย่างที่ถ้าเตอร์ถามพี่เมื่อตะกี้เนี่ยพี่ก็ต้องบอกว่า
ถ้ามันมีสมาชิกที่สามารถบังคับความคิดของคนในพรรคได้ขนาดนั้นเป็นองค์ใหญ่แล้วเนี่ย
มันก็คงจะไม่เกิดปัญหาก็คือการล่มของการประชุมมาสองครั้งที่ผ่านมาถูกไหม
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นตรงนี้มันก็แสดงให้เห็นว่า
มันไม่มีใครที่สามารถครอบงำความคิดใครได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แต่ว่ามันก็เกิดจากความคิดที่แบบสิ่งที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้น
พี่ไม่ปฏิเสธว่ามันไม่มันเขาเรียกนะมันไม่ดีมันไม่ควรจะเกิด
แต่ว่าไอ้เครื่องสะท้อนของสิ่งที่มันเกิดอะ
มันก็สะท้อนให้เห็นจริงๆว่าประชาธิปัตย์มันไม่มีเจ้าของ
แล้วมันก็มีความหลากหลายทางความคิด ครับ
แล้วคนที่คิดเห็นที่แบบมันหลากหลายอะ
เขาก็มีพื้นที่ที่แบบถ้าเขาเห็นต่างกันเขาก็สู้กันจนถึงที่สุดอะ
ในขณะที่ถ้าแบบเราอยู่พรรคการเมืองอื่นอะ
พูดตรงว่าถ้าเราเห็นไม่ตรงกับคณะผู้บริหาร
หรือว่าหัวหน้าที่บางทีเป็นตัวแทนของเจ้าของพรรคแล้วอะ ครับ

แล้วก็ถ้าเกิดมันขัดแย้งกับตัวเองมากๆก็
ก็มีหน้าที่ทำได้แค่ลาออกไปเท่านั้นเองอย่างเงี้ย
พี่เดียครับภาพลักษณ์ของพี่เดียดูเหมือนจะเป็นคนรุ่นใหม่
ทำไมพี่เดียถึงไม่ตัดสินใจไปอยู่พรรคก้าวไกล

ตอนที่ออกจากพลังประชารัฐ ใช่ไหม ใช่ ใช่ครับ
คือที่พี่บอกอะค่ะพี่ยังไงพี่ยังศรัทธาว่า
พรรคการเมืองต้องเริ่มต้นจากพรรคที่ไม่มีเจ้าของก่อน อ่า
ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์คือพรรคเดียวที่ไม่มีเจ้าของค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้พี่ตัดสินใจมาที่พรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ อืม
อันนี้คือสิ่งที่สุดที่ทำให้พี่ตัดสนใจมาที่พักประชาธิปัตย์